วันนี้คุณอุ้งอิ๊งแพทองทานย้ำว่า

ว่าคุณทักษิณนะครับจะเป็นคนประสานในการกลับประเทศไทย
ในเดือนกรกฎาคมนะครับครอบครัวก็พร้อมสนับสนุน
นางสาวแพทองทานชินวัฒนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย
ให้สัมภาษณ์ย้ำถึงประเด็นการเดินทางกลับประเทศไทยของคุณทักษิณชินวัตร
โดยระบุว่าครอบครัวพร้อมสนับสนุนเรื่องการอำนวยความสะดวก

ซึ่งครอบครัวยังไม่ทราบว่าคุณทักษิณประสานอะไรไปแล้วบ้าง

การวางแผนของคุณทักษิณจะมีความคืบหน้าเป็นระยะระยะ
และย้ำว่าการกลับมาจะเข้าสู่กระบวนการตามปกติ
และอาจจะต้องประสานหน่วยงานรัฐตามขั้นตอน

ต้องรอให้ใกล้เวลากว่านี้สักหน่อยแล้วก็ชัดเจนกว่านี้
เชื่อว่าคุณทักษิณจะเป็นคนส่งสัญญาณมา
ว่าครอบครัวจะต้องเตรียมอะไรไว้บ้าง
ซึ่งล่าสุดมีการพูดคุยกันใช่ไหม

ยังคงประสงค์ที่จะกลับมาในเดือนกรกฎาคม

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูสถานการณ์บ้านเมือง

เพราะว่าการกลับมาของคุณทักษิณเป็นเรื่องสำคัญ
อยากให้กลับมาในช่วงเวลาที่ดีไม่มีความขัดแย้ง
ซึ่งแม้ว่าการกลับมาของคุณทักษิณในเดือนกรกฎาคม
อยู่ในช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์นะครับ
หรือจะเป็นรัฐบาลชุดใหม่ก็ไม่มีปัญหาครับ

ความพร้อมไว้ให้อะนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความ สะดวกสบายหรือการต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็คิดไปหลายแบบเราก็ไม่ทราบว่าจะต้องผ่านต้องเจออะไรบ้างนะคะเราก็คิดหลายแบบแล้วก็พยายามคิดด้านดีด้านบวกไว้อะนะคะก็ไม่รู้การเมืองหรือว่าความ เอ่ออะไรของ
ประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูทุกอย่างประกอบกันเพราะอิงคิดว่าการที่คุณพ่อกลับมาก็อาจจะต้องเป็นเป็นเรื่องเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าว่า
ถ้ากลับมาได้แล้วทุกอย่างโอเค
ก็คุณพ่อก็ต้องดูสถานการณ์ประกอบด้วยนะคะ
ว่ากลับมาแล้วตรงนั้นเวลาเหมาะสมไหมในเหตุการณ์ต่างๆค่ะ